มาดูต่อกันที่นางฟ้าใจบุญอีกคนของวงการบันเทิงค่ะคุณค่ะคุณบุ๋มปนัดดานั่นเองนะคะ
มีความช่วยเหลือที่ไหนใครเดือดร้อนลงพื้นที่ถึงที่แน่นอน
แล้วก็บอกเลยว่าช่วงนี้หนักหนาสาหัสจริงนะกับความรู้สึกที่จะต้องรับรู้ข่าวสาร
แล้วก็รับรู้เรื่องราวต่างนั่นเอง
เคสในการช่วยเหลือคือจริงทุกเคสพี่บุ๋มแล้วก็เชื่อว่าจิตอาสาทุกท่านเนี่ย
อยากจะให้ทุกเคสให้มันประสบความสำเร็จช่วยให้ทุกคนรอดปลอดภัยนั่นเองค่ะ
แต่มันก็ไม่ได้สำเร็จทุกเคสนะคุณผู้ชม
บุ๋มเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าช่วงนี้เคสแต่ละเคสคือมันหนักหนาสาหัสขึ้นเรื่อยค่ะ
โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ต้องนอนรอเตียงอยู่ที่บ้านเนี่ย
หลายต่อหลายเคสเลยพี่บุ๋มวีดีโอคอลให้กำลังใจคนช่วย
ให้ทั้งกำลังใจคนป่วยด้วยพี่บุ๋มบอกว่าจิตต้องแข็งสุดสุดจริงคุณผู้ชม
เห็นพี่น้องคนไทยด้วยกันกำลังรอความช่วยเหลือเต็มไปหมดค่ะ
ทำให้ท้อไม่ได้หยุดก็ไม่ได้ด้วยแล้วองค์กรทำดีทุกวันนี้ของพี่บุ๋มพูดก็พูดนะฮะ
แทบจะครบวงจรทั้งหมดแล้วนะคะทั้งรับรายชื่อแยกประเภทผู้ป่วยให้ช่วยหาที่ตรวจ
ข้าวปลาอาหารก็ส่งให้ค่ะพี่บุ๋มบอกว่าเหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำ
ขออนุญาตนะคะ ไม่ได้เผาศพให้แค่นั้นเองค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่บุ๋มหน่อยค่ะ อะไรจ๊ะ
ตอนนี้สั่งแม้กระทั่งถุงเก็บศพ เพราะมีตายคาบ้านคาสายโทรศัพท์ดิฉัน
มันทำแทบทุกครบทุกวงจรเหลือที่เผาศพอย่างเดียวที่ปนัดดายังไม่ได้ทำ
มันก็เป็นความรู้สึกที่อึ้งแล้วก็อยากจะบอกว่าใครก็ตามที่มาทำงานตรงนี้เนี่ย
เรากำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดและนี่คือสุดความสามารถแล้วแล้วเรากำลังต้องเดินไปข้างหน้า
นี่คือต้องกราบน้ำใจทุกท่านจริงนะคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างพี่บุ๋มองค์กรทำดีแล้วก็เจ้าหน้าที่จิตอาสาท่านอื่นๆนี่คือความช่วยเหลือจากประชาชนสู่ประชาชนนะคะ
ถ้าเกิดว่าให้กำลังใจกันได้เนี่ยให้กำลังใจกันนะคุณผู้ชมอย่าไปแบบว่าบีบคั้นว่าทำไมยังไม่ได้ตอนนี้อยู่ตรงไหน
อย่าไปแบบเข้าใจว่าทุกคนเดือดร้อนแต่นะตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนเขาก็ใช้ใจใช้จิตวิญญาณทุ่มเทเต็มที่เหมือนกัน
เขาก็อยากจะช่วยคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าบางทีการช่วยเหลือเนี่ยมันอาจจะไปไม่ทั่วถึงจริง ๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ
เราก็ถ้าใครช่วยอะไรได้เราก็ยังพร้อมจะช่วยเหลือต่อไปนั่นเองคุณผู้ชม